ไปที่ขอนแก่นครับชาวบ้านชุมชนบ้านโคกฟันโป่ง
เมายาแล้วหลอนหลอนเสร็จปั๊บบางวันลากไม้ยาวมา
บางวันลากมีดยาวมานะฮะไปทำลายทรัพย์สินชาวบ้าน
นี่ครับนี่ผู้ก่อเหตุเห็นไหมเห็นไม้ไหมอุ้ย

กล้องวงจรปิดที่บ้านพักหลังนี้นะครับ

ตะบนบ้านเป็ดอยู่กลางเมืองขอนแก่นเลย
เทศบาลนครขอนแก่นบันทึกภาพเหตุการณ์
ขณะที่ผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีครับ
แล้วฟาดเข้าไปที่หลอดไฟหัวเสาบ้านเขา
ตายแล้วแล้วจะอยู่กันยังไง
นั่นน่ะสิแล้วปลาเศษไม้เข้าไปในบ้านผนังบ้านเขาก็พัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันอังคารที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
นายอดีศักดิ์บัวคำเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะในบ้านน้องสาวอยู่บ้านคนเดียวด้วย
แล้วปกติจะมีลูกสาวอายุหกขวบอยู่ด้วยนะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนบ้านแหละอยู่ห่างออกไปประมาณสักไม่ถึงร้อยเมตร
พอเขารู้ข่าวก็แจ้งตำรวจบอกมาคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสงบสติอารมณ์หน่อย
ล่าสุดนะครับแม่ปัญหานี้นะ
คือตำรวจปล่อยตัวผู้ก่อเหตุแล้ว นี่ไง คือคืออย่างนี้คือเขามองว่าเป็นคนติดยา นี่ไง
คือไม่ได้ไปการกระทำความผิดที่มันมันมันมันเป็นคดี อาญา เป็น อ่าต้องไปบำบัดอะไรอย่างเงี้ย รุนแรงถึงเลือดถึงเนื้อ
พอเขาคุมตัวหน่อยเดียวเขาก็ปล่อยชาวบ้านไม่สบายใจดิกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
นางสาววิไลพรศรีกาญชนะเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะ
คือเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเสพยาจนหลอนแล้วมีพฤติกรรมรุนแรง
เดินถือไม้บ้างมีดบ้างไปตามหมู่บ้านทำลายทรัพย์สินหรือคมขู่

ปล่อยแต่แต่ก็มาดูมาดูมาดูอยู่

พ่อเขาแบบไม่รับผิดชอบอะไรเลย
แบบปัดความรับผิดชอบอย่างนี้ค่ะ

แต่บางเรื่องเรื่องแบบนี้บางครั้งก็ต้องคิด
ถ้าเกิดว่าเอาไม้มาตีหัวเอามีดมาแทงหลังขึ้นมา

แต่ก็อีกกับบ้านใกล้เรือนเคียง อืม

คือเขาเคยถือลากอีดาบยาวเข้าไปในมินิมาตร
เนี่ยเป็นไงเนี่ยค่ะนี่อีดาบนะนะครับ
เมื่อสิบห้าพฤศจิกายนไปหยิบหมากฝรั่ง
จากในร้านนี้แล้วตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอทำไงรู้ไหมเดินออก
เดินออกไปขอตังค์ชาวบ้านข้างนอกมา
แล้วก็เดินมาเอาหมักฝรั่งกลับไป
นั่นสิฮะ นายปียสวัสดิ์กองอังกาบเจ้าของร้านเนี่ย
เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเสพยาจนหลอนหลอนมาสองปีกว่าแล้ว
และช่วงสี่เดือนเนี่ยสี่เดือนหลังเนี่ยอาการหนักหนักเลย
ชาวบ้านหวัดภาวะครับเกรงว่าจะถูกทำร้ายร่างกาย
เอาตัวไปบำบัดรักษาอย่างจริงจังสักทีเถอะ
สำคัญมากเลยคือคนติดยาเนี่ย

แต่คุณควรให้โอกาสตัวเองเอาตัวเองไปบำบัดให้หายซะ

ว่าถ้าเราเจอคนแบบนี้เราควรจะเข้าหนึ่ง สอง สามยังไง
คือญาติเองเขาก็ต้องให้ความร่วมมือ

จะโดนฟันหัวเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ ครับ